การ มากเลย นะคะนี่ ขอบพระคุณมากครับผม ขอบคุณเช่นกัน ครับ

ลองดู สุดยอดเพชรดาราสู้ฝันปั้นดาว แสดงว่าได้กันแล้ว
พักไปตะกี้นี้ ใช้ได้ผลจริง ๆ คุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้ทั่วประเทศกำลังชมรายการ
ดาราสู้ฝันปั้นดาวในรอบเพชรตัดเพชรคุณผู้ชมค่ะ
รอบนี้เราจะรู้แล้วใครคือสุดยอดเพชร เพชรดารา
ง่ายๆนะครับเราย้ำกันทุกครั้งนะครับ
ว่าผลการตัดสินมาจากคุณผู้ชมเท่านั้น

เมื่อสักครู่นี้คุณผู้ชมได้ชมไปแล้วนะคะ

ต่อไปเป็นสามสาวของเราบ้างค่ะ

สวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดให้พวกเราทั้งสามคนหน่อยแล้ว

ก่อนอื่นพวกเราทั้งสามคนก็ต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ

คิดถึงพวกเราทั้งสามคนกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย

ขอเสียงหน่อยค่ะ ชื่นใจ

ว่าจะมันแล้วก็สนุกขนาดไหนค่ะ

ก็มีความสุขมามอบให้ทุกๆท่านในวันนี้นะคะ

ชะ

ดนตรีเหมือนกระดี
ได้ผล เหล่าหางเครื่อง

ชะไม้ชายตาหมดทำ

ทุ่งมันมันมาเต้นกัน
นให้สนั่นเวที
เสียงชิงช้า

ไม่ได้ขึ้นมาใจ

คอยเวลา ใครเก่งกว่า

ดีกว่า ยอก
ก็จะมีความสุขมากกว่าทุกคนค่ะ

มาต้องมัน

ทำไม เบื่อหน้าคนหลา

คอยซับน้ำตา

โยกขวาหากเรื่อง

รมกา
น
ก็จะมีความสุขมากกว่าทุกคนค่ะ

ก็ต้องดิ้นกันไป

น้อยนี้ยังคอยเมตตามา

หุยฮาหุ
ฮารอบนี้ดูท่าเวที

ให้ลำบากมาฝากทำไม
แต่ตอนนี้ฉัน
อดร้อนหาเงิน

อดร้อนอีกตั้งบ้าน

โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เงิน
มีไหม

ไหม ฉันรักตัวชอ
ตัวแน่แท้ ถึง

ดอก ฉันรักจริงไม่
ได้หวังปอกหลอกถ้อยคำที่

ยดายแต่เย็นนี้ที่
ค่าแชร์ไม่มีส่งแน่
ชื่อไหม ไม่อยากไป
รบกวนมัน
จะชวนให้คุณข้องใจ
อยากเข้าใจว่าฉันเป็น
กระสือฮือฮือฮือแต่เงินน่ะมี
ไหม
เงินน่ะมีไหม

ว่าฉันเป็นกระสือฮือฮือฮือฮือ

ฮุยฮาฮุยฮารอบนี้ดูทางเวที

อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
จริตมากไปก็มันไม่ดีไม่งาม
ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม
จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ย
อยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
ไป เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบก็ให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไป
ใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ใจคงหัดวิว หากเธอโดนสิพอมีมือดีชกไป
รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร
เอาใจและใจอย่างนี้ไว้ก่อนเลยดี
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
แบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
กลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ย ชะ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย

ให้รอ แต่เบอร์นี้จะ
ได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอา
กลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ
แลกเบอร์โทรโอ้โอ้โอ้ย ไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
แบบแบบแบบว่าให้รอ
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
เฮ้เฮ้ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลงทะเบียนบ้
ไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของ

พีสี่ พีห้า พีหก โอ้โห และพีหกค่ะ
สนุกสนานมาก โอ้โหไอ้ไอ้

ยกมือขึ้นเลยพ่อจูจุเลยยกมือขึ้นเลย คุณพ่อ

พอลูกสาวขึ้นนั่นแหละคุณพ่อขึ้นตามทันทีเลย
ไม่ได้รู้ใช่ไหมว่าถ้าเต้นแล้วต้องเสียตังค์

เป็นกำลังใจให้ลูกอย่างดีเลยอะน้อง ครับผม

เออ เดี๋ยวจะ น้อยหน้ากันเมื่อกี้หนุ่มๆได้ขอแล้ว ดีครับ อ่า

จูจุนั่นแหละเนี่ยขอพ่อก่อนเลยก็ได้

ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์แรงโหวตให้หนูด้วยนะคะ

เดี๋ยวพวกเธอเอาหน้าที่พิธีกรไป

ช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
แล้วก็รักน้องไฮน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ขอบคุณค่ะ

ก็ฝากให้ทุกๆท่านช่วยโหวตด้วยนะคะ

รักไฮรักจูจูก็รักหนูด้วยนะคะ

ช่วงหน้าครับคุณผู้

ทราบกันแล้วว่าใครจะได้เป็นสุดยอดเพชรดารา
ชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่นาที